อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมอีกสักครั้งหนึ่งเมื่อกี้เห็นภาพไปแล้ว
ไปดูรายละเอียดของบรรยากาศในวันนี้นะครับ
หลังจากพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อนายพิธาชิงนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
ก็มีการเถียงกันเรื่องข้อบังคับข้อที่สี่สิบ
คุณผู้ชมได้ยินมาสามวันแล้วนะฮะ พิธา
คืออภิปรายกันอย่าง ดุเดือดครับ เริ่มตั้งแต่ เก้าโมง ครึ่งนะครับครับท่านประธาน ขอ อนุญาตครับ ท่านประธาน
แล้วสารรัฐธรรมนูญนะครับก็นะครับ รับ นะฮะรับที่จะวินิจฉัย
แล้ว ก็ สั่งนะครับให้หยุด ปฏิบัติ หน้าที่ นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชม คำสั่ง ให้ผมถูก หยุดปฏิบัติหน้าที่
ไปฟังช่วงนี้หน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต
ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธาน
ณปัจจุบันตอนนี้ครับมีเอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับ
มีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับ
แล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
แล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึง
ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธาน ครับ
ขอบคุณคุณ พิธามากครับ
ครับขอบคุณจริงๆครับคุณพิธาครับที่ให้ความ เคารพ ต่อกติกาของสภาครับเมื่อมี คำวินิจฉัยของ
ก็ได้ได้เคารพในกติกาของสภาคือไม่
ขอ ปฏิบัติหน้าที่ ในสภา นี้จนกว่า คำสั่งวินิจฉัยจะเปลี่ยนแปลงไปครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับท่านก็ได้ทำหน้าที่ เป็นสมาชิกของสภานี้
จะตลอดมาครับขอบคุณมากครับ
จะเปลี่ยนแปลง ไปครับ นั่นคือวินาทีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
กล่าวคำอำลากับประธานรัฐสภาแล้วก็สมาชิกรัฐสภาครับ
นี่แหละครับได้เดินออกไปแล้วนะครับหลังจากรับทราบคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ
สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และจะปฏิบัติตามจนกว่าคำวินิจฉัยจะเป็นอื่น
แต่ขอใช้โอกาสนี้นะครับได้อำลาท่านประธานแล้วก็พูดว่าจนกว่าจะพบกันใหม่
แล้วก็บอกว่าประเทศไทยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ประชาชนชนะมาครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทาง
ขอให้เพื่อนสมาชิกที่เหลือช่วยกันดูแลประชาชนครับคุณผู้ชม
เราจะไปดูอีกมุมหนึ่งเราจะไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงที่คุณพิธานั้นกล่าวคำอำลาเสร็จแล้วนะครับ
มีช่วงที่ถอดบัตรประจำตัววางลงบนนะครับ
โต๊ะที่นั่งประจำของคุณพิธาครับลองไปดูครับ

นั่นก็คือนะครับคุณหมอทศพรนะครับ
นำรูปที่นะครับท่านสเก็ตนะฮะ
รูปคุณพิธามามอบให้เป็นที่ระลึกด้วย

บรรยากาศสุดท้ายจริงของคุณพิธาที่อยู่ในสภา
แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณพิธาจะกลับเข้ามาอยู่ในสภาได้อีกเมื่อไหร่
คุณผู้ชมครับเราไปดูสารรัฐธรรมนูลครับ
ท่านมีคำสั่งเจ็ดต่อสอง
สั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยครับ

นาฬิกาสามสิบนาทีคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ

วาระการพิจารณาตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
คำร้องให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัย
กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักเก้าไกลเป็นผู้ถือหุ้น
ในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรของนายพิธา
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา ร้อยเอ็ด วงเล็บหก
ประกอบมาตรา แปดสิบเก้า วงเล็บ สาม

จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง
โดยผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์เจ็ดต่อ
ครับคุณผู้ชมเจ็ดต่อสองครับ
คือรับคำร้องเนี่ยนะฮะยังไงก็รับตามที่กรกตเสนอเก้าต่อศูนย์
แต่มติสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในเจ็ดต่อสองครับคุณผู้ชม
จึงมีคำสั่งให้นายพิธาผู้ถูกร้อง
หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพั
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
ทั้งนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมย้อนไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่แหละครับ
ร้อยตำรวจเอกชะนินน้อยเล็กรองเลขาธิการกรกต.
และพันตำรวจตรีณัฐวัฒน์เสงี่ยมศักดิ์รองเลขาธิการ
ตแล้วก็เจ้าหน้าที่กกต นำคำร้องนะครับพร้อมกับหลักฐานสามกล่องมายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญและขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของนายพิธา
กรณีถือครองหุ้นไอทีวีนี่คือภูมิหลังของเหตุการณ์ในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ ค่ะและจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง
กรณีที่กกตขอให้วินิจฉัยกรณีคุณพิธาถือหุ้นเนี่ยนะคะ
ตุลาการเสียงข้างมากเจ็ดเสียงนะคะเห็นว่าตัวบทกฎหมายระบุเอาไว้ชัดว่า
มีเหตุอันควรสงสัยตามคำร้องจึงเห็นควรสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะคะ
ตุลาการเจ็ดเสียงก็ประกอบด้วยนายวรวิทย์กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ นายปัญญาอุชาชน นายอุดมสิทธิวรัชธรรม
นายวิรุณแสงเทียน นายจิรนิตหวานนท์ นายอุดมอมฤตค่ะ
ส่วนตุลาการเสียงข้างน้อยสองเสียงนะคะที่ไม่เห็นด้วยกับคำร้องให้นายพิธา
หยุดปฏิบัติหน้าที่สสประกอบด้วยนพดลเทพพิทักษ์นายบรรจงศักดิ์วงปราด
ซึ่งตุลาการคนหนึ่งยังติดใจเรื่องการถือหุ้นดังกล่าวนั้น
ในตามเอกสารบจมห้าหรือสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นระบุในฐานะผู้จัดการมรดกหรือไม่ขณะที่ตุลาการอีกคนนึงก็ยังคงติดใจว่ากระบวนการนั้นควรจะมีความชัดเจนมากกว่านี้นะคะซึ่ง
หลังจากที่ศาลมีมติคำสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส บรรยากาศ
ในที่ประชุมเนี่ยนะคะก็จะมีสสพรรคก้าวไกลเดินมาหาคุณพิธาเพื่อให้กำลังใจ
ก็จะเห็นบรรยากาศที่คุณพิธามีลุกออกไปนอกห้องประชุมชั่วเวลาหนึ่ง
แล้วก็เดินกลับเข้ามานะคะแต่ว่าก็จะเห็นบรรยากาศที่สสเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจอยู่ไม่ขาดนะคะ
มีท่าทีตอนบางส่วนเนี่ยก็มีการก้มอ่านข้อความในโทรศัพท์มือถือบ้างพิมพ์ตอบโต้กลับ
แต่สีหน้าในช่วงเวลาที่รับทราบแรกๆเนี่ยนะคะก็ยังคงยิ้มแย้มแล้วยังอยู่ในห้องประชุม
เพื่อนสสก้าวไกลก็เดินเข้าไปพูดคุยมีการเดินออกไปจากห้องประชุมครู่นึง
สื่อมวลชนตอนนั้นก็กำลังรอว่าจะเกิด ปฏิกิริยาหรือท่าทีอย่างไร
สักพักหนึ่งก็เดินกลับเข้ามา นายแพทย์ชนน่าน ก็ ลุกขึ้นจากที่ นั่ง เข้าไป หา สี่สิบ คน เพราะนั้น ผมขอเสนอ ให้ ติดตาม
เข้าไปจับมือให้กำลังใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าโดยรวม
คุณพิธาเองก็ยังคงยิ้มแล้วก็นั่งฟังการอภิปราย
ท่ามกลางการโต้แย้งกันอย่างดุเดือด
ต้องบอกว่าการ อภิปรายเมื่อเช้านี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดุเดือดการวินิจฉัยนั้น
มีประท้วงกันเป็น ระยะระยะเลยนะคะ ในฐานะสมาชิ
แล้วรายงาน ในลำดับต่อมาเนี่ยนะคะหลังจากที่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เจ็ดต่อสอง
ให้คุณพิธา หยุดปฏิบัติหน้าที่ สอ สอขณะนี้ศาลรัฐธรรมนู
ท่าทีของบรรดาสสก้าวไกลนะคะก็เป็นสิ่งที่ผู้สื่อข่าวเองก็จับตามอง
อย่างคุณนัทธวุฒิบัวประทุมเนี่ย นะคะส สบัญชีรายชื่อของ ก้าวไกล โหวต รัฐมนตรีจะอา
ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็มีอยู่จังหวะหนึ่งหลั่งน้ำตาด้วยเหมือนกันนะ
จนทำให้คุณพิธาแล้วก็สสคนอื่นของพรรค
ต้องเข้าไปปลอบเข้าไป ให้กำลัง ใจนะคะ ผมอนุญาต เรียนว่า
หรืออีกคนนึงก็คือคุณชุติพงศ์พิพบพินโย
สสระยองเขตสองของก้าวไกล
อันนี้ถึงกับร้องไห้แล้วเดินเข้าไปสวมกอดคุณพิธาเลย
คือสสก้าวไกลหลายคนก็เก็บความรู้สึกไม่อยู่นะคะ
รวมไปถึงนางสาวทิสนาชุนฮวัน สสกทมเขตสองของพรรคก้าวไกล
อันนี้ก็ร้องไห้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ก็เข้าไปพูดคุยให้ กำลังใจคุณพิ ธาเช่น เดียวกัน นะคะ ที่ รัฐ ใช้ ระเบียบ
นี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะท่าทีของสสนะคะ
ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยนะคะหลังจากที่ทราบ
มติของสารรัฐธรรมนูญนะคะ